ลักษณะของภาพคนในลายไทยไม่นิยมเขียนภาพเหมือนจริง และภาพคนในลายไทยมีกล้ามเนื้อที่ถูกตัดทอนจนเป็นเส้นที่สมบูรณ์แล้วทำให้ดูแตกต่างกับศิลปะแบบตะวันตก
เขียนภาพคนในงานจิตรกรรมไทยนั้นถึงแม้จะมีลักษณะอ่อนช้อยในแบบอุดมคติ
แต่ก็ให้ความสำคัญกับการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกและสื่อให้เห็นถึงพลังของภาพนั้นๆได้อีกด้วย
ส่วนการเคลื่อนไหวของคนในภาพลายไทยมักจะเคลื่อนไหวคล้ายการร่ายรำแบบละคร
และมีการประสานของเส้นโค้งรับสลับกันจากหัวจรดเท้า